เมื่อวานเธอบอกว่าผู้ว่าชัชชาติไม่ให้ปิดถนนสีลมนะ
จริงคือผู้ว่าบอกแบบนี้
คือบอกว่าถนนศรีลมเนี่ยปีนี้ไม่ปิดนะ
แต่แต่ไอ้ที่ไปเนี่ยคนไปเหมือนเดิม
แล้วก็ไปเล่นกันตามตรอกซอกซอย

ดังนั้นดูบรรยากาศที่ศรีลมกันหน่อยค่ะ
เล่นกันบนฟุตบาทแล้วก็ริมแล้วก็ตามซอยต่าง
นี่บรรยากาศที่ซอยศรีลมค่ะ

สงกรานไปไหนไปเข้าสารดิไปศรีลม
ยังเคยไปรายงานสดสงกรานบนถนนศรีลมเลย
พี่แล้วตอนนั้นที่ปิดตรงแยกปิดตั้งแต่แยกไปยาว
แบบคนเดิน ไม่ปิด ไม่ปิดคนเยอะ แต่นี่ไม่ได้ปิด
ก็ไปเล่นน้ำกันในซอยนี่ไงศรีลมซอยสี่ซอยสองตรงนั้น

มีปืนฉีดน้ำมีพร็อปเครื่องแต่งกายต่าง
เอาซองกันน้ำนี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้ไม่ได้ปิดเห็นป่ะ
รถก็ยังขับมาได้แต่รถติดมากค่ะ
นักท่องเที่ยวให้ความร่วมมือนะ
ไม่ลงไปผิวถนนไม่ได้แต่งตัวโป๊เปลือยไม่ได้เล่นแป้งดินสอพอง
ผู้ปกครองก็พาบุตรหลานมาเล่นดูแผงขายปืนฉีดน้ำ
เป็นแนวยาวไปริมทางเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจกับตำรวจเขาอำนวยความสะดวก
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ผู้ประกอบการเองก็ต้องมาแหละ
สงกรานแบบนี้ขายอะไรบ้างขายปืนฉีดน้ำ
ซองกันน้ำขายแว่นกันน้ำ
มีบริการเติมน้ำด้วยเติมน้ำเย็นห้าบาทสิบบาท
อีกอย่างหนึ่งนะสงกรานนะพี่ต้องมีข้าวไข่เจียว

ข้าวไข่เจียวใส่ซอสพริก

มันต้องกินข้าวไข่เจียวทำไมไม่รู้

แล้วข้าวไข่เจียวมันเป็นอะไรที่คุณผู้ชมเป็นไหม
คือต้องซื้อเขากินถึงจะอร่อย
ถ้าทอดกินเองที่บ้านมันไม่อร่อย

ว่าถนนถูกปิดคือคนไปเยอะ
ถนนไม่ปิดจากไม่ปิดมันต้องปิดไปโดยปริยาย

ไง เพราะว่ารถก็ยังแบบผ่านได้ โอ้โห

บางคนถ้าไม่ได้เดินคือให้คนข้างหลังดันไปเรื่อย
ไหลไปเนอะ